ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษทาง
บอกนะครับว่าขณะนี้ยังบอกไม่ได้ว่าทีมใดเนี่ย
จะเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกเพราะว่ายังเร็วเกินไปนะครับ
แต่ถ้าจะให้บอกจริงๆจุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้ก็คงเป็นเกม
วันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะพบกับ
เชื่อว่าจะคว้าแชมป์ได้แน่นอนนะครับ I mean, it's it's the game of the the season. It's the championship decider. Uh, I think the winner of that game will win the Premier League. Um, but we have, if we win all our remaining games in the Premier League, uh, we win the we win the trophy, and that's that's the focus. That's what the boys want to do.
ทางทีมข่าวกีฬาไทยรัฐเองก็ยังถามบาฟอีกนะครับว่า
สตีเว่นเจอราดอดีตตำนานของทีมที่ปัจจุบันคุม
ไม่ใช่เร็วนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมของทาง
ในอนาคตเนี่ยสตีเว่นเจอราชจะเป็นหนึ่งใน

ก็เชื่อว่าตอนนี้จะได้
He will take it. นอกจากนี้นะครับทางฟิลบาร์ฟเองซึ่งเป็นตัวแทนของลิเวอร์พูลนะครับเดินทางมาแถลงข่าวเปิดตัวศึกแดงเดือดในไทยที่
จะแข่งขันกันที่ราชมังนะครับวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ก็ยังฟันธงอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นจะชนะแมนยูได้
ในนัดนี้นะครับส่วนโมฮาเม
ครับ Look, uh, I'm sure it'll be a fantastic game. Uh, and the scoreline, I don't know, but I, I hope we win. Who who score? If he plays Mo Salah, of course. Oh, okay. ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดขายบัตร
เข้าชมการแข่งขันศึกแดงเดือดในไทยนะครับ

บัตรจำหน่ายเนี่ยก็หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ
ทั้งราคาสูงสุดอย่าง สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ก็ได้เผยถึงสิบข้อกำหนดนะครับ
แล้วก็เงื่อนไขสำคัญที่ผู้เข้าชมเกมการแข่งขัน

ก็ข้อหนึ่งนะครับผู้ชมต้องลงทะเบียนยืนยัน
การรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
ข้อสองครับมีการตรวจสอบผลโควิด สิบเก้า
แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนป้องกันด้วยนะครับ

วัดอุณหภูมิก่อนเข้างานไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา

หากมีอาการไอจามน้ำมูกแล้วก็ติดโควิด

ทางฝ่ายจัดก็ไม่คืนเงินให้ทุกกรณี

หากผู้ชมนั้นตรวจพบโควิด สิบเก้า

ทางฝ่ายจัดเนี่ยก็จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วย

ข้อหกครับระหว่างชมการแข่งขัน
ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดทั้งเวลานะครับ

สถานที่จัดงานนั้นมีบริการเจลล้างมือ

ข้อแปดห้ามโยนขวดน้ำแล้วก็

เด็ดขาดนะครับข้อเก้านั้นก็

การแข่งขันเนี่ยหรือพูดง่ายก็คือ

ลิขสิทธิ์แท้จากทั้งสองสโมสรเท่านั้นนะครับ

ไม่อยากให้นำกระเป๋ามาด้วยนะครับ

โดยเกมการแข่งขันจะแข่งขันในวันอังคารที่ สิบสอง

ประตูเปิดเข้าสนามเวลาสี่โมงเย็นแล้วก็จะเริ่มแข่งขันในเวลาสองทุ่มครับ